ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเรื่องของยายหลานเป็นยายหลานกันแท้เลยนะคะ
หลานเนี่ยหลานชายอายุสามสิบแล้วคุณยายอายุตั้งเก้าสิบแล้วนะ
คุณผู้ชมดูหลานชายคนนี้นะคือเมาเละไม่รู้เรื่องเมาเหล้าค่ะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายยายแท้ของตัวเองคือจับหัวยายโขกเสาบ้านนะคุณผู้ชมนึกดู
เอาเก้าอี้เนี่ยฟาดใส่ยายด้วยค่ะย้ำอีกทีว่ายายเก้าสิบแล้วนะคุณผู้ชม
อันนี้ก็คือเพื่อนบ้าน มาช่วย คุณยายนะคะแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ ทุ่ม ใส่ มีคน
แล้วตำรวจก็ไปถึงบ้านเลยตำรวจสพเมืองยะโสธร
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นหลานเนี่ยค่ะชื่อว่านายกมลทัศน์อายุสามสิบ
ปีสภาพอย่างที่เห็นคือไม่ใช่อะไรหรอกที่นั่งลงไปกองกับพื้นแบบนี้คือเมา
เมา มึนงงยังแบบยังขยับอะไร ไม่ได้ นั่งนิ่งแต่ทำร้ายยายได้นะ ทุ่มใส่ต้น หนึ่งว่าซั่น
แต่พอตำรวจไปชาวบ้านไปช่วยกันจับก็นั่งนิ่งแบบนี้นะ
คือดื่มเหล้าเมาทำร้ายยายหนูอายุเก้าสิบปีเป็นยายหลานแท้
คุณยายเนี่ยหัวแตกเลือดอาบเลยนะคะคือยายไปต่อว่าหลานชายที่หลานชายเมาเหล้า
หลานชายเลยไม่พอใจจับหัวยายโขกเสาบ้านนะคะ
แล้วเอาเก้าอี้ฟาดไปที่ตัวคุณยายเนี่ยเก้าอี้เนี้ยฟาดไปเนี่ยดูจนเก้าอี้หักเนี่ยค่ะ

ผู้ใดล่ะยายตียาย ผู้ใดล่ะตี หลาน หลานชายบ่ เอายังล่ะตียาย ว่าหัวแตกบ่ยาย ยังมาไว้ไว้ บ่ลูก ไอ้นั่นรถจูงมาจูงหนีจากผู้ใดผู้ใดจูง อืม ดูสิคะคุณยายบอกเนี่ยก็หัวแตกก็ต้องพันผ้าเอาไว้แล้วที่แก้มก็ต้องติดผ้าก๊อซเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเลือดอาบที่เสื้อคุณยายคือเลือดนะเลือดเต็มนะคะ
คือตัวหลานเนี่ยก็ยอมรับว่าลงมือทำร้ายคุณยายเพราะว่าอ้างว่าโมโหยาย

คือในหมู่บ้านเนี่ยมันมีการจัดงานกันนะคะเป็นงานบุญ
แล้วตัวหลานไปร่วมงานไปดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้านจนเมา
พอกลับมาบ้านก็เอะอะโวยวายทำลายข้าวของโยนพัดลมออกมานอกบ้านจนพัดลมพังอะค่ะ
คุณยายก็เลยไปเตือนกลายเป็นว่าโอ้โหหลานไม่พอใจยายทำร้ายร่างกายนะคะทำร้ายร่างกายยายจนเพื่อนบ้านก็ต้องมาช่วยปฐมพยาบาลคุณยายแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะก็ต้องเนี่ยจับตัวหลานชายที่ก่อเหตุไปดำเนินคดีนะคะ